หลังจากสงกรานก็ยังมีวันไหล ยาว

แต่ละพื้นที่เขาก็ยังคงมีการจัดงานวันไหลกันอยู่

วันนี้ไปติดตามควันหลงวันไหลกันค่ะ

ไปที่วัดสามัคคีบรรพฤษตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรี เขาก็ดังนะที่นั่น
จำเลยใช่แล้วค่ะภายในวัดนี้เขาบอกหูคึกคักตั้งแต่เช้าเลยนะ
ก็มีประชาชนจำนวนมากมาเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลรับปีใหม่ไทย
ภายในวัดนะคะเขามีกิจกรรมการทำบุญ
มีตั้งแต่ส่งน้ำพระพุทธรูปส่งน้ำพระ
และการรดน้ำดำหัวขอพรพระครูเกษมกิติโสพล
เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคีในชุมชนด้วยนะ
นอกจากนี้ค่ะทางวัดเขามีการจัดขบวนแห่ทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น
เพื่อเป็นการสมทบทุนสร้างเตาเผาสำหรับซากสัตว์ต่าง
ที่วัดสามัคคีบรรพฤษอีกด้วยนะคะ
บรรยากาศตลอดเส้นทางนี้เต็มไปด้วยเสียงเพลงเสียงดนตรีนะคะ
แล้วก็มีประชาชนร่วมขบวนแห่ทอดผ้าป่าแล้วก็ประชาชนที่มาเล่นน้ำสงกรานแบบนี้ค่ะ
ยาวเหยียดกันไปเลยนะถือว่าเป็นบรรยากาศของวันไหลที่คึกครื้นไม่แพ้ที่ไหนเลยนะคะ
สำหรับสัตหีบชนบุรี
นี่ชุ่มฉ่ำนะแล้วก็ได้บุญกันด้วย
ถูกต้องไม่ใช่แค่ชนบุรีภาคตะวันออกนะที่เขามีวันไหลคุณผู้ชม
ที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาก็มีประเพณีมีวันไหลด้วยเหมือนกัน
นี่เป็นบรรยากาศที่งานวันไหลบ้านนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา
โอ้โหคุณนิวนาวทุกวันนี้วันไหลไหลไปจนถึงโคราชแล้วเหรอครับ

แทบจะไหลกันทั่วประเทศแล้วนี่ค่ะ
แต่ละคนนะจัดเต็มเรียกว่าทิ้งทวนช่วงของสงกราน

ร่มนี้มูลค่ามหาศาลเลยนะครับ ค่ะ

ถูกต้องเป็นหนึ่งในขบวนแห่ต้นพระป่าสามัคคีกว่าห้าสิบต้น
เขาจัดกันมาค่ะเรียกได้ว่าบรรยากาศร้อนแค่ไหน
แต่ว่าชาวบ้านก็มาร่วมแรงร่วมใจกันชุ่มฉ่ำแบบนี้
จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย
ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็นขบวนแห่
แล้วก็ภายในงานนี้นะคะยังมีการละเล่นพื้นบ้าน
รวมไปถึงกิจกรรมสอยดาวเพื่อหาเงินเข้ากับวัดด้วย
แล้วก็ยังมีการระดมสิ่งของบริจาคอย่างเช่น
ให้เอามาเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่มาร่วมงานกันด้วยนะคะ

งานนี้เขาเรียกว่าโอ้โหเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น
ไม่มีการทะเลาะวิวาสใดเห็นแบบนี้นะทุกคนรักไข้สามัคคีกลมเกลียวกันดี
มีความสนุกสนานนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เกิดขึ้นมาหลังช่วงของสงกรานต์

อย่างที่บอกเลยค่ะไหลยาวกันไปถึงเนี่ยค่ะโคราช
ชนครราชศรีมาไปกันถึงนู่นแล้วนะ